อยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้มาหน่อยนะฮะ
เขาบอกว่าเป็นทางรอดมนุษย์เงินเดือน
ที่ชักหน้าไม่ถึงหลังต้องมีคำนี้ต่อท้ายด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ข่าวออกมาว่าตอนนี้ธนาคารไทยพาณิชย์
สามารถให้มนุษย์เงินเดือนที่ผูกบัญชีเงินเดือนกับธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย
เบิกเงินเดือนล่วงหน้าโดยที่ไม่ต้องรอวันสิ้นเดือนได้
เพราะบางคนพอเงินเดือนออกมาก็ใช้จ่ายซะหมดโดยเฉพาะหนี้สิน
วันเงินเดือนออกบอกอ้าวไปเบิกมาซะหมดแล้ว
ทีนี้จะใช้อะไรกินล่ะไปจนถึงสิ้นเดือนต่อไป
ใช่ค่ะทีนี้มันก็มีเรื่องออกมา
เพราะว่านักวิชาการเขาก็อยากเตือนแหละว่าเราก็จะต้องวางแผนให้ดี
เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ระมัดระวังการใช้จ่าย

มันอาจจะเป็นการก่อหนี้โดยไม่จำเป็น
แต่คุณผู้ชมฟังดีนะมันมีเงื่อนไขด้วย

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะนายธนวัฒน์พลวิชัยรองอธิการบดี
ฝ่ายอาวุโสวิชาการและงานวิจัย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
เป็นนวัตกรรมรูปแบบใหม่ของธนาคารไทยพาณิชย์

ที่จะให้บริการเบิกเงินเดือนล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน
ว่าลักษณะนี้มันคล้ายกับบัตรกดเงินสดนะคะ
แต่ก็ไม่ขัดต่อข้อบังคับของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ
แม้ว่าเรื่องนี้จะไม่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อหนี้ครัวเรือน
แต่มันอาจจะทำให้คนขาดวินัยทางการเงินได้ง่ายขึ้น
ถ้าสมมุติเกิดว่าเราจะเป็นคนใช้บริการ
แล้วเราไม่รอบครอบไม่รู้จักเรื่องของการวางแผนการใช้จ่าย
คือบริการนี้ค่ะคุณผู้ชมอธิบายให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้
ว่ามันสามารถที่จะเบิกเงินเดือนล่วงหน้าได้
แอปพลิเคชันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย

คุณต้องมีบัญชีเงินเดือนผูกกับธนาคารเขาไว้
ใช่ค่ะแต่เรื่องของการเบิกเงินเดือนล่วงหน้าเนี่ย
มันเบิกได้เท่ากับจำนวนวันที่ได้ทำงานจริงมาแล้วในเดือนนั้นนะ
และสูงสุดเบิกได้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน
หรือ สองหมื่น บาทต่อเดือน
คุณก็ต้องคำนวณเอานะว่าคุณทำงานของเดือนนี้มากี่วันแล้ว
วันคุณก็ต้องได้รับเงินเดือนตามเงินเดือนล่วงหน้าตามสัดส่วนนะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้มันก็จะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะ

คือค่าธรรมเนียมเนี่ยเขาคิดสมมุติเราเบิกมา หนึ่งพัน
จะคิดค่าธรรมเนียมยี่สิบบาท
อย่างเช่นสมมุติเบิกมาหมื่นนึง
ทำงานไปแล้วปุ๊บเบิกมาหมื่นนึงเนี่ยก็จะคิดค่าธรรมเนียมสองร้อยบาท ใช่ฮะ
อย่างที่เขาบอกว่าเบิกมาได้สูงสุดไม่เกินสองหมื่นบาท
แปลว่าค่าธรรมเนียมมันคือ สี่ร้อย บาท
ซึ่งอาจารย์ธนวัฒน์ก็บอกค่าธรรมเนียมเหล่านี้มันไม่แพงมันไม่สูง
แล้วก็มันไม่ใช่ดอกเบี้ยเพราะมันไม่ใช่การกู้เงิน

ก็กลัวเรื่องของวินัยการเงินของมนุษย์เงินเดือนนี่แหละฮะ
ว่าจะไปเบิกเงินล่วงหน้าออกมาซะหมด
และทีนี้เงินมันก็จะกลายเป็นหนี้พอกหางหมูเหมือนกัน
แต่ว่าวิธีการนี้เอาจริงนะคะคุณสืบสกุล
ทางธนาคารไทยพาณิชย์เองก็ไม่ได้เสียอะไร
เพราะว่าทางบริษัทนั้นเขาผูกบัญชีเงินเดือนอยู่แล้วถูกไหม
แค่ไทยพาณิชย์เหมือนกับเอาเงินให้ก่อน

แล้วสิ่งที่ธนาคารได้เนี่ยก็คือได้ค่าธรรมเนียม
ของคนที่มาเบิกล่วงหน้านั่นเอง
โดยเรื่องนี้นายอรพงศ์เทียนเงินผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์
ก็ยืนยันนะคะว่าบริการการเบิกเงินเดือนล่วงหน้านี้
จะช่วยลดความเสี่ยงการเป็นหนี้นอกระบบของพนักงาน
แล้วก็จะช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพในการทำงาน
เพราะเขามีเรื่องของผลสำรวจกลุ่มตัวอย่างออกมาค่ะ
เป็นกลุ่มตัวอย่างพนักงานบริษัทที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาท
ปรากฏว่าจากการสำรวจเนี่ยนะร้อยละแปดสิบของคนกลุ่มนี้

แล้วร้อยละแปดสิบแปดเนี่ยมียอดเงินกู้เนี่ยน้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ขณะที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่า
ปัญหาหนี้สินมันส่งผลกระทบกับการทำงาน
ทำให้มีประสิทธิภาพการทำงานลดลง
แล้วเรื่องนี้มันก็ไปสอดคล้องกับผลวิจัยของอเมริกาไงคะ
อันนี้ฟังให้ดีนะข้อมูลเขาก็น่าสนใจอยู่นะ
ใช่ค่ะคือผลทางวิจัยของอเมริกา
เขาบอกว่าการมอบสวัสดิการแบบนี้ให้กับพนักงาน
พบว่าสวัสดิการการเบิกเงินเดือนล่วงหน้า
จะช่วยเพิ่มแรงจูงใจในการทำงาน
แล้วก็สร้างความผูกพันกับองค์กร
ช่วยให้อัตราการลาออกของพนักงานเนี่ยลดลงถึง
แล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายในการจัดหาบุคลากร
คือต่างประเทศเขามีสวัสดิการลักษณะแบบนี้อยู่เยอะนะคะ
แต่ว่าทางไทยพาณิชย์ก็ย้ำนะฮะวินัยการเงิน

และขอให้เลือกใช้โครงการมีตังค์เนี่ย
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยความจำเป็นเท่านั้น อืม
ไม่มีนะไม่มีมีตังค์ให้ให้เบิกล่วงหน้า
เพราะเงินเดือนของเราไม่ได้ผูกกับทางไทยพาณิชย์เขา
นี่คือพนักงานหลายบริษัทเลยบอกว่าอยากให้องค์กรของตัวเอง
มาผูกบัญชีกับไทยพาณิชย์จะได้ใช้บริการนี้
แต่ก็ย้ำวินัยการเงินนะครับ